ความเคลื่อนไหวของพักเก้าไกลคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาประชุมตั้งแต่โอ้ห้าโมงเย็น

สองสอสอที่มีประเด็นการคุกคามทางเพศ
คนหนึ่งโดนขับออกจากพักเลย

คนนี้คนแรกคือนายวุฒิพงศ์ทองเหลา
เป็นสสปราจีนบุรีครับ
อีกคนคือนายชายามพวานมั่นเพียรจิต
เป็นสอสอฝั่งธนบุรีของพระเก้าไกล
และที่ประชุมพักและสสเนี่ยก็จะมี
คณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีสสของพรรค

แต่หลายคนก็ไม่ได้มาเพราะว่าติดภารกิจครับ
หลังประชุมอยู่จนถึงห้าทุ่มเนี่ย
มีมติออกมาว่าทั้งสองกรณีมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศจริง
ถือว่าขัดต่อวินัยพรรคขั้นร้ายแรง
และอุดมการและคุณค่าของพรรค
โทษสูงสุดคือให้พ้นจากสมาชิกภาพของพัก

กรณีนายวุฒิพงศ์ทองเหลาเนี่ย
มติของที่ประชุมก็ร่วมกันให้ขับออกจากสมาชิกพรรคเลย

เสียงส่วนใหญ่ก็คือ หนึ่งร้อยหก เสียงจาก
เสียงที่มาประชุมเห็นควรว่าให้ขับออกจากพรรค
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ร้อยหกเสียงเนี่ยไม่ถึงสามในสี่
ของสสและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่มีอยู่ก็คือ

ก็เลยไม่สามารถมีมติให้ขับพ้นออกจากสมาชิกพักได้
แต่ที่ประชุมก็เห็นว่าควรตัดสิทธิพึงมีทั้งหมด
และคาดโทษไปตลอดสมัยประชุมนี้
หากมีพฤติกรรมใดเข้าข่ายคุกคามเนี่ย
เมื่อนั้นแหละจะต้องให้พ้นจากสมาชิกพรรคครับ
และก็ยังให้นายชายามพวานออกมายอมรับผิดและขอโทษสังคม
ขอโทษผู้เสียหายแล้วก็ทำการชดเชยเยียวยา
ตามที่ผู้เสียหายต้องการ
หากไม่ยินดีขอโทษหรือชดใช้เยียวยา

เพื่อขับออกจากสมาชิกพรรคครับ

หรือว่าสสปูอัดเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุม

และที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร

หันไปทางซ้ายก็เป็นทีมงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา
ก็ทำให้กล้ำกลืนฝืนทนหัน
มาทางขวาก็เป็นพักที่เขารัก

และพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการของกรกต.
เพราะว่ามีคนไปยื่นร้องให้ตรวจสอบแล้ว
และเขาเนี่ยจะไม่ฟ้องกลับคนร้องเรียนด้วย
ถ้าหากว่ากกตตัดสินว่าเขาผิดจริงก็พร้อมน้อมรับครับ
ไปสู่ในกระบวนการว่าการพยายามดิสเครดิตตรงนี้
คือเรื่องจริงอย่างที่อย่างที่พวกเราเห็นทุกคนหรือเปล่า
วันนี้ก็เลยตั้งใจนะครับต้องขอโทษอีกหนึ่งครั้ง
ขอโทษจริงๆที่เงียบหายไปที่ทำให้ทุกคนลำบากใจในวันนี้ครับ
แล้วเราทราบดีแล้วครับว่าการเงียบหายครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับใคร

สองสสคนนี้สองสสเนี่ยทั้งชัยยามพวานแล้วก็วุฒิพงษ์เนี่ย
หากมีความรับผิดชอบและรู้จักมาตรฐานใหม่
แล้วก็ลดหัวโขนการเป็นสอสอ
คงไม่ต้องรอให้ใช้กลไกตามรัฐธรรมนูล
แต่ควรจะแสดงออกมาด้วยตนเองเลย
แล้วก็มองว่าแบบนี้มันจะทำให้พักไปต่อได้ยาก